ว่ามีโยมเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์
บอกว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรี
ไม่พอใจที่ยอดทำบุญกระถิ่นเนี่ย

คือเจ้าอาวาสท่านคิดว่าน่าจะมีคนทำบุญยอดน่าจะเกินล้าน

แต่เจ้าอาวาสไม่พอใจแล้วเจ้าอาวาสบอก

ไม่ต้องทำบนทำบุญไม่ต้องท่งต้องทอดกันแล้ว

กลายเป็นประเด็นที่เจ้าอาวาสกับโยมเถียงกัน
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลไปดูกันนะฮะ
เงินอันเนี้ยคือเงินที่เจ้าอาวาสเขาไม่รับ คือเงินเงินคือเป็นเงิน เงิน ยอดนี้นะคะ
กฐินที่เจ้าอาวาสไม่ต้องการ ไม่ถึงล้านเจ้าอาวาสเสียใจว่าไม่มาทอดไม่ถึงล้านได้แค่แปดแสน ได้แต่แปดแสนกว่าบาทหลวงพ่อเลยไม่เอาเลย ว่ามันน้อยไม่ถึงล้าน
นี่แหละฮะคือโยมหลายท่านบอกโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจนะ
รวบรวมเงินบุญแบบนี้จะมาทอดกระถิ่นที่วัด
ปรากฏเอ๊ะทำไมเจ้าอาวาสคิดถึงแต่ยอดเงินล่ะ

อยากจะทำบุญจะน้อยจะมากมันก็คือเงินบุญนะครับ
ทั้งเรื่องของการโต้เถียงกันระหว่างเจ้าอาวาสวัดกับประชาชน
โดยระบุบอกว่าไม่พอใจเจ้าอาวาสวัดดงสวอง
ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลบบุรี
หลังจากที่ญาติโยมรวบรวมเงินกระถิ่นสามัคคี

แต่ปรากฏว่าเจ้าอาวาสก็ไม่พอใจที่ยอดเงินมันไม่ถึงล้าน
ก็เลยบอกญาติโยมบอกว่าเออเอาเงินกลับไปเถอะ

โดยนางสุรินนะครับก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่พอใจนะฮะ
ซึ่งเป็นนางสุรินเขาเป็นประธานทอดกระถิ่นนะคุณนะ

เงินส่วนของเจ้าภาพเรียรายมาได้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท
เมื่อรวมกับสายอื่นแล้วที่เขาทำบุญกันมาเนี่ย
มันก็รวมเงินกันได้ประมาณแปดแสนกว่าบาท
ก็ยอมรับคือยอมรับว่ามันน้อยกว่าทุกปี
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีคุณ
โควิดสิบเก้ามันก็มาก่อนหน้านี้ใช่ไหม

คนก็เออจะทำบุญก็ต้องคิดหน่อยเหมือนกัน
บุญก็อยากได้แต่เงินก็ทำน้อยนิดแล้วแต่ศรัทธา
แต่ทีนี้พอรวบรวมเงินได้แปดแสนกว่าบาทเอามาที่วัด
หลวงพ่อนะไม่พอใจ
หลวงพ่อไลน์มาต่อว่าในธรรมนองที่ว่าทำไมได้เงินน้อย
พอทางเจ้าภาพกระถิ่นไปสอบถาม
หลวงพ่อก็เลยเอาเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทในส่วนของเจ้าภาพคืน

ทางเจ้าภาพก็ได้ไปรับเงินตามที่เห็นในคลิป
ไปรับเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยบอกว่า หลวงพ่อไม่เอาใช่ไหม
มันก็เสียความรู้สึกเหมือนกัน
อุตส่าห์ทำบุญมาเนี่ยฮะอุตส่าห์จะมาทอดกระถิ่นด้วยกันเนี่ย

เดี๋ยวจะเอาไปบริจาควัดอื่นก็แล้วกันนะฮะ

ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดดงสวอง

คือพระชั้นผู้ใหญ่ก็ได้มีการตั้งกรรมการในการตรวจสอบ
แล้วก็ตำหนิติเตียนท่านในเรื่องดังกล่าวแล้ว
ตัวเจ้าอาวาสเองบอกก็ขอยอมรับผิดทุกเรื่อง
แม้แต่เรื่องเงินก็จะขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
คุณผู้ชมเราฟังเสียงเจ้าอาวาสหน่อยนะฮะ
จำนวนที่ที่ขาดไปอาจารย์ก็ขอรับผิดชอบนะ
ด้วยด้วยความรับผิดชอบของอาจารย์จะหา
เป็นจำนวนที่ขาดไปมามาแทนจำนวนที่เป็นยอดของประธาน
เป็นยอดของกระถิ่นวันนั้นนะครับก็ขอรับผิดชอบ
และขอขอโทษขออภัยทุกคนนะครับ
ในการที่อาจารย์ได้ทำสิ่งที่ อาจจะเป็นสิ่งที่ขัดเคือง
ข้องใจขัดใจของโยมทุกท่านนะครับ
ก็ ขออภัยในที่ด้วยความจริงใจ
หลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าขอโทษกับเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ
ขอโทษประธานกฐินแล้วก็นักบุญทุกท่านนะครับ
เป็นความเข้าใจผิดสื่อสารผิดพลาด
หลวงพ่อเองก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายลุกลามไปแบบนี้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าพอคืนเงินประธานกระถิ่นไปสามแสนห้าแล้วเนี่ย

เพราะยอดกระถิ่นที่เอ่ยไปเนี่ยมันคือแปดแสนกว่าบาท
เรื่องนี้นะครับทางด้านของพระครูสิริจริยาพร
เจ้าคณะอำเภอเมืองลบบุรีท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดเสาทงทอง
พร้อมกับคณะสงฆ์ก็เดินทางมาที่วัดดงสวองแห่งนี้ด้วย
เพื่อทำการสอบสวนถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
โดยท่านเจ้าคณะอำเภอนะฮะก็บอกว่า
ในเบื้องต้นได้ตรวจสอบเหตุการณ์จากในโซเชียลมีเดีย
และพยานบุคคลรวมถึงตรวจสอบจากทางเจ้าอาวาสวัดดงสวองเองแล้วนะฮะ
สรุปคือมีมูลเหตุความจริง
ซึ่งไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้
เพราะมันไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของยอดเงินทอดกระถิ่นนะคุณ
ที่ผ่านมาเจ้าอาวาสวัดดงสวองก็เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน
ตั้งแต่มาเป็นรักษาการเจ้าอาวาสกว่าสี่ปี
ก็สร้างคุณงามความดีสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับวัดเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ฮะขอให้การสอบสวนเสร็จสิ้นก่อนนะครับ
แล้วก็อยากให้คนไทยยังคงตั้งใจในการทำบุญทำดีต่อไป
ให้เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ตัวอย่างแล้วกัน
แล้วก็มีการตำหนิติเตียนท่านเจ้าอาวาสเหมือนกันบอกว่า
ท่านจะเงินทอดน้อยหรือทอดเยอะก็เป็นเงินบุญ
ศรัทธาที่คนมาทำบุญเนี่ยเขายกสาธุนะคะ
ให้ท่านทำตามความตั้งใจของนักบุญของญาติโยมเขาซะ